ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรานะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ชมช่วยกันสังเกตหน่อยว่า
คุณผู้ชมมองว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าคุณพ่อเขาไปร้องศูนย์นำรงธรรม
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ

คือคุณพ่อบอกว่าลูกชายพิการมีอาการป่วยทางสมอง

ทางครอบครัวก็เลยแจ้งตำรวจให้ช่วยมาควบคุมสถานการณ์
แต่กว่าตำรวจจะไปถึงลูกชายก็อาการดีขึ้นแล้วเข้าไปนอนแล้ว
ตำรวจมากันสี่นายมาถามว่าไหนเป็นยังไงอยู่ไหนแล้ว
พ่อก็บอกว่าอ๋อสงบแล้วอยู่ในห้องแล้วนอนแล้ว
ตำรวจเข้าไปเปิดประตูเขาก็ตกใจวิ่งหนีออกไปทางด้านหลัง

ก็เลย ยิงเข้าไปถึงสี่นัดจนเขาตายอะ อ้าว
คุณพ่อก็เลยบอกว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ยิงไปนัดแรกคุณพ่อก็ร้องขอแล้วว่าหยุดยิงหยุดยิง
คุณพ่อถูกยิงเขาที่มือคือยกมือห้าม

นายประกอบรัตนดีกับญาตินะคะไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูทร
ดอนฉิมพลีทำเกินกว่าเหตุ
รัตนดีลูกชายยิงไปสี่นัดจนได้รับบาดเจ็บนะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ครอบครัวซึ่งมาทำงานก่อสร้างแล้วก็พักกันอยู่ที่บ้านพักคนงาน
ภายในโรงเรียนสุเหล่าดอนเกาะกาหมู่๓
ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังเลิกงานเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ
ถนอมศักดิ์รัตนดีลูกชายมีอาการพิการ
ทางสมองเกิดอาการคลุมคลั่ง
ความมีดขึ้นมายืนร้องเอะอะโวยวาย
ญาติก็พยายามพูดจาปลอบโยนแล้วก็โทรศัพท์
แจ้งขอกำลังตำรวจภูทรดอนฉิมพลี
ให้ไปช่วยควบคุมสถานการณ์
ระหว่างที่รอตำรวจให้เดินทางไปถึง

นายถนอมศักดิ์สงบสติอารมณ์ลงได้

ก็มาถามว่าคนก่อเหตุอยู่ไหน

สงบสติแล้วเข้านอนแล้ว

พอลูกชายเห็นตำรวจก็ตกใจ
ขึ้นจากที่นอนวิ่งหนีออกไปนอกห้อง
ชนกับตำรวจที่เดินเข้ามา

แล้วก็ได้ยินเสียงตำรวจที่มาด้วยกัน
ร้องตะโกนว่ายิงเลย

พอพ่อเห็นลูกชายถูกกระสุนปืน

หยุดยิงหยุดยิงยกมือขอร้องให้หยุดยิง
พ่อถูกปืนยิงเข้าที่มือ

จากนั้นก็เลยช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวนะคะ

อนฉิมพลีแจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจว่ากระทำการเกินกว่าเหตุ

ตำรวจเนี่ยไม่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะ

ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัด

นายสมใจนึกสังคำ

ข้องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง